แต่ว่าช่วงแรกวันนี้พาไปเที่ยวกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
หน้าหนาวแบบนี้เราไปเที่ยวได้ทั่วประเทศไทยเลยนะ
ประเทศไทยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวสวยเยอะมากเลย
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่เขาเก้าเซ่ง
เขาเก้าเซ่งเนี่ยดังมากนะที่จังหวัดสงขลานะคะ
แต่สถานที่ที่เราจะพาไปเนี่ยเขามีตำนานหินศักดิ์สิทธิ์โบราณที่มีชื่อว่าหัวในแรง
เขามีความเชื่อกันว่าถ้าเกิดใครสามารถผลักหินหัวในแรงนี้ลงไปในทะเลได้
คนนั้นจะได้เป็นเศรษฐี ผลักหินหินนี่ก็ไม่
น่าจะเบานะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าจะต้องทำยังไงกันนะคะ
ที่เขาเก้าแสนหรือว่าเก้าเซ่งอยู่ในอำเภอเมืองสงขลาเนี่ย
ก็จะมีก้อนหินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งที่เนี่ยค่ะเห็นไหม
เด่นตรงานสะดุดตาแล้วก็สามารถมองเห็นได้ในระยะไกล

อันนั้นคือที่ตั้งของหัวในแรง
เขาบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของสงขราเลยนะคะ
โดยเขามีตำนานเล่ากันมาด้วยบอกว่านายแรงเนี่ยนะเดิมเลยเป็นเศรษฐี
เป็นคนที่อาสาจะนำสมบัติทั้งหมดที่เรียรายได้จากเมืองต่าง
ขึ้นเรือไปเพื่อที่จะไปร่วมสร้างวัดพระมหาธาตุวรวิหาร
ที่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะแต่เรือเนี่ยเกิดอับปาง
คือยังไม่ทันอับปางหรอกเรือเนี่ยมันชำรุดแตกขึ้นมา
เนื่องจากเจอพายุต่างนะฮะแล้วก็เกิดพังขึ้นมาเนี่ย
ที่บริเวณเก้าเส้งแห่งนี้ทำให้ในแรงเนี่ยไปไม่ทันการก่อสร้างพระธาตุ
เสียใจมากแน่ ใช่นายแรงก็เลยรู้สึกว่าเสียใจมากค่ะ
ก็ได้นำทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่ให้คนติดตามมาขุดขุดขุดฝังไว้
ที่หน้าผาเขาเก้าเซ่งแห่งนี้นี่แหละพร้อมกับหลังจากนั้น
ก็เลยสั่งให้คนงานที่ไปด้วยเนี่ยนะคะตัดศีรษะของตัวเอง
วางเอาไว้ที่บริเวณยอดเขา จนในที่สุดก็กลายเป็นก้อนหินขนาดใหญ่นี่แหละค่ะ อยู่ตรงไหน
แล้วก็รอวันที่จะมีคนที่มีบุญมาก
ผลักเอาก้อนหินหัวในแรงให้ร่วงหล่นลงไปในท้องทะเล
ถ้าเกิดสามารถทำได้สมบัติทั้งหมดก็จะได้กลับไปเป็นการตอบแทน
คือปัจจุบันชาวบ้านเขาก็ยังเชื่อกันว่า
ดวงวิญญาณของในแรงเนี่ยนะคะยังคงเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์มาจนถึงทุกวันนี้
ขณะที่บรรดานักท่องเที่ยวเองมาถึงก็ต้องมาทดลองผลักก้อนหินก้อนนี้
ดูว่าจะสามารถผลักลงทะเลได้หรือเปล่านะคะแต่ก็ยังไม่มีใครสามารถผลักได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ก็เลยมีการจุดทูปนำดอกม่วงดอกไม้มาบูชามาไหว้กันเยอะแยะมากมาย
รวมเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่นักท่องเที่ยวเขามาถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึก
เพราะว่าบริเวณนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยมากที่หนึ่งด้วยของจังหวัดสงขลาค่ะ
จริงเขาก็เชื่อกันว่าถ้าได้แค่สัมผัสเนี่ยก็อาจจะได้บุญได้กุศลแล้วก็ มีโชคลาภอะไรก็ว่า กันไปใช่ ถูกต้อง ค่ะ
จะให้ไปผลักล่วงหล่นลงไปผมว่าคงจะยากนะฮะ ใช่
นะมันเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้วยแหละนะคะ
ก้อนหินเนี่ยเขาอยู่บริเวณนั้นได้ยังไง เออ อืม
มันก็จะต้องมีหลักทางวิทยาศาสตร์มาร่วมด้วยนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งที่เราแนะนำให้คุณผู้ชมไปเที่ยวกันในภาคใต้นะคะ
เพราะว่าภาคใต้เราก็มีสถานที่สวยเยอะ
หลายที่หลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับ